ไปดูที่ลำปางกันหน่อยดีกว่าค่ะก็มีเหตุการณ์ที่จะว่าแปลกก็แปลกนะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปนอนเปลือยกายอยู่ในรถสามวัน
นอนเปลือยกายอยู่ในรถเฉยเนี่ยค่ะสามวันจนกระทั่งมีคนไปเจอเนี่ยแหละค่ะ
ได้ไปถามถ่ายกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยคือนอนอย่างนี้เลยอะ
อืมสามวันเมา สามวันคุณ พอมีคนไปปลุกถามว่าเอ้ยคุณมานอนแก้ผ้าอะไรอยู่ตรงนี้
งวงเงียงวงเงียตอบแก้ผ้าอะไรผมนอนอยู่บ้านคะ
เอายังไงเดี๋ยวไปฟังกันนี่ค่ะสภาพภายหลังเราทราบชื่อเขาก็คือชื่อนายถาวรนะคะ
เป็นคนขับรถกระบะรับจ้างหายตัวไปจากบ้านสามวันแล้วค่ะ
จนกระทั่งนายมณัฐเต็งมณีวันประธานชุมชนบ้านดงม่อนกระทิงเนี่ย
มาเจอนอนแก้ผ้าเปลือยกายล่อนจ้อนอยู่ในรถบนถนนสายในหมู่บ้านดงพัฒนาตำบลเบาะแฮ้วนะคะ
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือแหละ
นายถาวรเนี่ยนอกจากอยู่ในสภาพเปลือยกายแล้ว
ตามตัวยุงกัดเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีรอยแผลคล้ายกับถูกน้ำเกี่ยวด้วย
ไปฟังนายมณัฐเขาเล่าหน่อยสิว่า
วินาทีที่เจอเนี่ยเจอยังไงเจอที่ไหนเจอแบบไหนบ้าง

เห็นรถจอดอยู่แล้วมีใบย่าใบไม้ใบอะไร

อยู่ในช่วงที่คนขับอะ

นอนแล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าเลยนอน
นอนหงายแล้วไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้น

ก็คิดว่าตายคงเป็นเรื่องใหญ่แน่
ก็เลยโทรเรียกตำรวจมา

ก็มีชาวบ้านเขาผ่านมาเขาบอกว่าเห็นรถคันนี้อยู่

แสดงว่าคนคนนี้นอนอยู่ในในรถได้สามวันแล้ว

จนนายถาวรเนี่ยตื่น

แล้วก็บอกว่าโอ๊ยเข้ามาทำอะไรเยอะแยะ

บ้านอะไรคุณคุณนอนอยู่ในรถกระบะริมถนนสามวันแล้วจ้า

นั่นน่ะสิคุณนอนพริ้มเชียว
ตำรวจก็ต้องหาเสื้อหาผ้ามาให้ใส่แล้วค่ะ
ก่อนจะนำทั้งคนทั้งรถไปพักผ่อนที่สาราอเนกประสงค์ในชุมชน

สุดท้ายนะคะก็ให้ญาติญาติมารับตัวนายถาวรกลับบ้านอย่างปลอดภัย
เพราะหายออกจากบ้านไปสามวันแล้ว
เดี๋ยวให้ทางบ้านไปเคลียร์กันดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นะครับนอนสบายใจมากเลยนะ